อุตส่าห์บอกให้พี่เบิร์ตแวะไปดูแสงเขียว
พะเนินทุ่ง เหมือนออโรรา พะเนินทุ่งอะเพชรบุรี ไม่ใช่สายธรรมชาติ
รูปพะเนินทุ่งนี่เข้าไปลึกนะแต่ปรากฏว่าถ้าเข้าไปแล้วนี่ขอโทษใช่
บรรยากาศเขาบอกว่านี่เลย เนี่ย ใช่ แต่เนี่ยที่คนฮือฮากันมากๆเลยนะดอมเนาะ
ตอนนี้เขาชักกันใหญ่เลยนะ ชักชวนเพื่อนไปดู เนี่ยไปดูเขาพะเนินทุ่งตรงนี้คุณผู้ชมฮะ ทำไมอะ
เพราะว่าคืนที่สามแล้วนะที่คนถ่ายภาพไว้ได้ครับ ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่เหรอ

ให้ นายกเห็นนะ นายกเห็นบอก กัน คุณผู้ชม

นี่ฮะหลายคนก็บอกไม่เคยไม่เคยเจอแสงสีเขียวบนขอบฟ้า
บนเขา พะเนินทุ่งแบบนี้มาก่อนครับก็ตั้งใจว่าเอาละวะ เออ
โอกาสนี้แหละนี่อุ้มลูกไปดูเลย
พาเมียไปด้วย ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกครับ ครับ อื
แล้วแสงสีเขียวมันเริ่มปรากฏเอาตอนหนึ่งทุ่ม
จะเริ่มเห็นเป็นจุดแสงแบบนี้
นี่ก็มีคนเอาไป ดูภาพนี้ เวลาเดียวกับพี่เลย

พี่ไปเดินอยู่ริมชายหาด

แต่อันนี้เมื่อวานเมื่อวานดอมก็เล่าไปนี่ว่าแบบ
มันน่าจะเป็นแสงอะไรนะไฟจากเมืองหรือเปล่า
แต่อย่างที่บอกถ้าเป็นไฟเมืองมันจะมาจากอะไรเขียวแบบนี้

แต่ ว่าถ้าจะมีความเป็นไปได้มากสุดคือแสงจากเรือไดหมึก เป็นอะไรเนี่ย

เออแล้วมันก็สะท้อนกับก้อนเมฆคุณผู้ชมฮะ

คือหนึ่งทุ่มแสงเริ่มปรากฏ

แล้วจะเห็นเป็นแสงสีเขียวได้ด้วยตาเปล่า

พระจันทร์ขึ้นเนี่ยแล้วทำให้ท้องฟ้า

ปรากฏการณ์แสงเขียวก็จะหายไป
สี่ทุ่มนะไอ้แสงเขียวจะหายไปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับมีกลุ่มช่างภาพถ่ายภาพสัตว์ป่าแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยให้ข้อมูลว่าอย่างปีที่แล้วปีที่แล้ว มีคนถ่ายไว้ได้สองครั้ง เมื่อสองพฤศจิกายนปีหกสี่ อ้อ อ๋อ
กับ หนึ่ง มกราคมปี หกห้า โอ้ตอนปีใหม่เลย
อย่างในปีที่ผ่านมาเห็นปรากฏการณ์นี้เพียงปีละหนึ่งวันเท่านั้น
แต่ปีนี้นี่เห็นวันที่สามแล้วนะ
ส่วนที่มาของแสงเขียวนักวิชาการหลายคนก็บอกว่า
เรือใดหมึกไม่ใช่อย่างอื่นหรอกเรือใดหมึก
และจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนจะตื่นเต้นกับแสงเขียว
ที่คิดว่าเป็นแสงเหนือเพราะก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเมื่อวานพี่น้ำแข็งเราก็คุยกันใช่ไหม ใช่
ภาพถ่ายจาก นอกโลกอะเนี่ยเห็น เป็นแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมฮะ นี่นี่นี่นี่ พี่เบิร์ดเห็นปะ
และได้คำตอบภายหลังว่าเป็นแสงแสงจากเรือตกหมึกหรือเรือใดหมึก
แล้วพี่เบิร์ตดูที่สว่างที่สุดคือจุดกรุงเทพ

แล้วต่อลำเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเกิดแสงเขียวสว่างมากกว่าสามร้อยกิโลวัตต์ครับ
เพื่อเรียกแพลงต้อนแล้วก็ล่อหมึกมาให้ขึ้นมาบนผิวน้ำ
แล้วแสงสีเขียวจากเรือใดหมึกก็ปรากฏทั้งในทะเลอ่าวไทยและอันดามันครับ ธรรมดา
ส่วนแสงสีขาวนั่นนะคุณผู้ชมบนแผนที่โลกอันนั้นคือกรุงเทพมหานครครับ

ก็ถ้าเบื่อแสงเหนือที่ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ก็มาดูแสงจากไดหมึกได้คุณผู้ชม ค่ะ ถ้าเดิน
รายงานจากนาซ่านะตอนปริ้นออกมานะ

หาหมึก หาหมึกหาหมึกผมก็ได้งูงูปลาปลาภาษาอังกฤษนะ หาหมึก